ทีนี้คุณผู้ชมคะใกล้จะตรุษจีนแล้ว
เวลาตรุษจีนเขาต้องใส่ชุดสีแดงถูกไหม

พาไปดูผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะหาเสื้อผ้าใส่ตรุษจีนหรือเปล่า
แต่ที่แน่เธอไม่ซื้อค่ะ

นี่เห็นจากกล้องวงจรปิดนะคุณสุภาษารา

ก็มาเออด้อมมองดูเออเออดูสวยดี

พยายามมาดูว่าในไม้แขวนเนี่ยมันแบบเดียวกับในหุ่นที่ใส่อยู่หรือเปล่า
หลังจากนั้นเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่ร้าน
ไม่มีใครอยู่หน้าร้านผู้หญิงคนนี้
เลือกเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ
เอาออกจากไม้แขวนถือออกไปจากร้านแบบ

ลูกศรสีแดงเนี่ยเธอไปเลยนะ
ร้านนี้เนี่ยอยู่แถวปฐุมธานี
เจ้าของร้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
ที่มาหยิบเสื้อสีแดงไปคงจะเอาไปใส่ช่วงตรุษจีน
เพราะเขาก็มีความเชื่อกันไงว่าช่วงตรุษจีนเนี่ย
จะต้องใส่ชุดสีแดงจะได้รับโชครับทรัพย
ต้องเป็นเสื้อผ้าใหม่ด้วยถูกไหม
แต่พอมาทำแบบนี้แล้ว
อันนี้ฝากไปถึงผู้หญิงคนในคลิปที่สะพายกระเป๋าฟ้าใช่ไหมคะ
ฝากไปถึงเลยนะว่าถ้าเห็นภาพตัวเองแบบนี้
เอาตังค์มาจ่ายค่าเสื้อด้วย
เพราะตุดจีนเขาให้ใส่เสื้อผ้าใหม่ก็จริง
แต่ต้องไปซื้อมาให้ถูกต้องจะได้เฮงรับทรัพย์
แต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ระวังนะจ๊ะ
จะต้องออกจากกระเป๋าต้องจ่ายเงินประกันตัวเองนะจ๊ะ

เออมันไม่เป็นมงคลตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะค่ะ
อันนี้ที่แรกส่วนอีกที่หนึ่งค่ะ

แล้วก็มาอยู่ที่หน้าร้านขายของแห้งพวกหอมกระเทียมค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็หยิบถุงถั่วลิสงมาถือไว้

พอหมุนวนเสร็จแล้วแม่ค้าก็ยุ่งอยู่ไง

เดินถอยหลังหลบคนหลบคนเดินเนี่ยแหละ
เหมือนจะจ่าย แต่ไม่จ่าย ค่ะ
หลังจากนั้นหายไปเลยจ้ะไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสดที่อุบลนะคะ
ผู้โพสต์เนี่ยเขาไม่ได้แจ้งว่าไอ้ถั่วในถุงเนี่ยราคาเท่าไหร่

เขาก็ขายกันคงแบบห้าบาทสิบบาท
แต่ดูสิห้าบาทสิบบาทก็ยังไม่จ่าย

นี่ค่ะ แล้วก็ไม่เดินออกไปเลยนะเดินวนก่อน
เนี่ยนิดเดียวเองก็ยังเอาเนอะ